เป็นคนขับรถบรรทุกที่เขาดวงถึงคาด
ขับรถช่วงตีห้าที่ผ่านมาในพื้นที่จังหวัดชนบุรี
แต่แล้วจู่ๆปรากฏว่าเกิดหลับในรถเสียหลักพุ่งข้ามเลน
แล้วก็ชนวินาศสันตโรเลยค่ะ

คือพุ่งชนไอ้เสาไฟฟ้าส่องสว่างข้างทาง
และเหตุการณ์นี้ต้องบอกได้ว่าดวงถึงคาดคนขับรถบรรทุก
เสียชีวิตคาที่วงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้นะคะ
ผู้เสียชีวิตต้องแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วย
ทราบชื่อคือนายอนนท์นามเลนวัยยี่สิบเจ็ดปี
เขาเสียชีวิตแล้วก็ติดอยู่ภายในด้านหน้าตัวที่นั่งผู้คนขับรถเลยค่ะ
คือกู้ภัยต้องใช้อุปกรณ์ตัดถ่างในการช่วยเหลือ

อยู่บริเวณถนนสายสามสี่สี่ขาเข้าอำเภอบ้านบึงชนบุรี
คืออุบัติเหตุทำให้รถติดยาวมากพอสมควร
แล้วก็เห็นบอกว่าบริเวณจุดเกิดเหตุเนี่ยก็จะมีประกายไฟเกิดขึ้น
เนื่องจากว่าชนเสาไฟฟ้านะคะ
ตำรวจแล้วก็กู้ภัยสันนิษฐานว่าคนขับรถบรรทุกนั้น
น่าจะหลับในแล้วเบรกกระทันหันในช่วงที่สะดุ้งรู้สึกตัว
ทำให้รถหนักนะคะที่บรรทุกของมาเนี่ยเสียหลักการควบคุม
จนกระทั่งชนเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
หลังจากนี้ตำรวจก็จะมีการสอบสวนผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์
แล้วก็เดี๋ยวคงหาสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุที่แน่ชัดต่อไปค่ะ